ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดี
ครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ถ้าร่างกายของเราไม่ครบ สามสิบสอง
หลายคนก็อาจจะท้อแท้สิ้นหวัง

แม้ร่างกายของเขาจะไม่เต็มร้อย
แต่หัวใจของเขานั้นเกินร้อย

ผมพิการเดินไม่ได้
การช่วยเหลือตัวเองก็ลำบาก
มันเป็นอุปสรรคต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราได้ทำไปนะครับ
อยากจะเดินได้เหมือนคนอื่นบ้าง
แต่ว่าในเมื่อเราเกิดมาแล้ว
เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ
ผมชื่อปณิธานหานลงค์

ที่บ้านหลังนี้มีทั้งหมดสี่คนครับ
จะมีพ่อแม่ผมแล้วก็น้องที่ฝึกฟุตบอลด้วยครับ

เมื่อตอนผมใกล้จะตั้งไข่ได้

แม่แท้ของผมเขาพาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลครับ

แล้วเขาก็ฉีดยาอีกข้างหนึ่ง
มันก็เลยเสียทั้งสองข้างไปเลยครับ
เป็นแบบนี้มาสามสิบเจ็ดปีแล้วครับ

พออายุยี่สิบทำใบขับขี่ได้ผมก็เริ่มขับมาเรื่อยเลย
ตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับที่ผมขับอยู่
ส่วนคุณแม่ชื่อเยาครับ
แม่เป็นแม่เลี้ยงของผมครับ
ก็คือทำงานบ้านอยู่ในบ้าน
ซักผ้าถูบ้านก็คือความสะอาดในบ้าน
อาชีพรับจ้างทั่วไป
ถ้ามีงานเขาก็เรียกเขาเข้าไปทำ
ถ้าไม่มีงานก็มาอยู่ที่บ้านสามีก็คอยดูแลสามี
คือดูแลเด็กที่บ้าน
จุดที่มาให้เป็นโค้ชฟุตบอลก็คือเมื่อสมัยเด็กเขาเล่นฟุตบอลกัน
ผมก็เห็นมันสนุกดีก็ไปคานเล่นกับเพื่อน
แล้วพอร่างกายผมไม่ไหวอายุมากขึ้น
ผมก็หันเหกลับมาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลให้เด็กครับ
เขาจะคิดว่าผมจะสอนเด็กได้ยังไง
ร่างกายผมไม่ดีแต่ว่าผมมีวิธีการสอนแบบหนึ่ง

และอย่างที่ที่เรามาฝึกได้เราก็เอาจากคลิปวิดีโอต่าง
ที่เขาฝึกสอนเด็กเอาคลิปตรงนั้นมาสอนเด็กอีกทีหนึ่งครับ
น้องมิกเป็นเด็กนักฟุตบอลของพี่เบียร์
เบียร์เขาเห็นว่าน้องอยู่กับยาย

เขารักกันเหมือนจะว่าเหมือนพ่อลูกก็ใช่

ก็ผมรักเหมือนลูกเลยครับตอนนี้

ไม่อยากให้เขาไปไหนครับ
อยากให้พี่เวียอยู่แบบนี้ตลอดไปครับ

แมทแรกที่ลงเลยของทีมที่เราเอามาฝึก
ก็มานึกดูว่าต่อไปเราจะไปไหวไหม

เขาก็บอกว่าแพ้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ

ถ้าเกิดเราแพ้เราก็ต้องชนะได้จากนั้นผมก็สู้กันมาตลอด
ตอนนี้ผมขายไอติมโบราณอยู่ครับ
การช่วยเหลือตัวเองก็ลำบากมันเป็นอุปสรรคต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่เราได้ทำไปนะครับ
อย่างการทำมาหากินนะครับก็คือจะลำบากตรงที่ว่าเวลาเราขับรถไป
เราก็ต้องกระโดดขึ้นโดยการจับแล้วก็โดดขึ้นไป
บางครั้งเราขายของไปมันก็จะปวดหลัง
ออกจากบ้านนะครับก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ถึงที่ทำงานครับก็ประมาณแปดโมง
แล้วพอได้ของกลับมาเราก็ขับออกมา ขายทั่วไปใน นครสวรรค์ครับ
ก่อนขายไอติมผมขายลอตเตอรี่ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นผมไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
วันออกมันก็เหลือ ผมก็เลยติดหนี้เขา
เขาก็เลยไม่ให้ลอตเตอรี่ผมกลับมาขายครับ
วิกฤตของบ้านเราตอนนี้นะครับก็คือพ่อขับรถอยู่บริษัทแรก
เขาปิดกิจการรายได้ก็หายไป
แล้วส่วนผมหลังจากโควิดมารายได้น้อยลงกว่าเดิม
ก็เลยทำให้เราแบบไม่มีเงินมาจุนเจือครอบครัวเท่าไหร่
ก็บางครั้งมันท้อชีวิตครับเพราะว่าอาชีพผมมันไม่ได้ตลอด
มันก็มันก็ลำบากหน่อย
วันนั้นผมเอาจาก ตู้มา แล้วมันเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบ
เพราะว่าเราขายไม่ได้ใช่ไหมเคยมีหลายครั้งผมเอามาแช่ตู้
แล้วพอดีไฟมันดับมันละลายง่ายครับ
ก็เอากลับไปขายไม่ได้
คือตอนนี้คำว่าเครียดอะมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามัน
ตัวผมเอง ผมก็พอปากกินได้

ลงปลดผมก็ได้แค่สองเดือนเลยผมไม่ได้ส่งเลย
คือคำว่าดัดมันต้นนี้เครียดมาก
แต่ก็คือต้องทำแบบคนไม่เครียดคืออารมณ์สนุกสนานเรื่อย

ร้องไห้

เวลาเราติดหนี้การใช้หนี้อย่างค่ารถ

รายได้เราได้แค่นี้เราจะไปพอกับรายจ่ายไหม
หักค่าน้ำมันหักค่าน้ำแข็งซื้อกับข้าวด้วย
มันก็เลยทำให้เราแบบพรุ่งนี้เราจะเป็นแบบนี้อีกไหม
แต่ว่ามันคืออาชีพเราก็ต้องทำดีกว่าอยู่เฉยครับ
ที่ผมสู้ทุกวันนี้ก็เพราะว่า
เราเห็นพ่อสู้มาตั้งแต่รุ่นเราแล้ว
แล้วเราก็อยากเป็นอย่างพ่อ
แล้วเราก็ไม่ท้อชีวิตเพราะว่าถึงเราจะเป็นแบบนี้

ถ้าผมได้เงินสักก้อนหนึ่ง
ผมจะเอาไปปลดหนี้รถครับ

ผมก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีอาชีพ
แล้วถ้ามันเหลืออีกสักก้อนหนึ่ง
ผมจะเอาไปเพิ่มอาชีพ
โดยการเอาลอตเตอรี่มาขาย
เพื่อจะได้รายได้เพิ่มขึ้นครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องเบียร์จากจังหวัดนครสวรรค์
นะคุณผู้ชมผมว่า

กำลังตั้งไข่แบบกำลังจะเดินเหมือนคนอื่นเขาอะ

แสดงว่าเบียร์ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินเหมือนเด็กอื่นเลยตั้งแต่เล็ก

ก่อนขายไอติมเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่

หนูเริ่มขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่กี่ขวบ

ช่วงนั้นรับมาสิบห้าเล่มครับ

คือเลี้ยงตัวได้เลยไหมช่วงนั้นน่ะ

แต่ว่ามันก็มีช่วงวิกฤตของมันนะครับ
ช่วงนั้นผมรับลอตเตอรี่มา
แล้วผมเกิดเป็นท่อปัสสาวะอักเสบ
คุณหมอบอกว่าต้องให้นอนก่อน
เพราะว่าเราปวดมากอะครับ
แล้วนอนรักษาอยู่นานแค่ไหนเบียร์

ซึ่งภายในอาทิตย์นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ใกล้วันที่ลอตเตอรี่กำลังจะออกด้วย
เป็นวันที่ทำเงินของเราด้วย

ก็คือผมผมนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

เหลือประมาณหกร้อยกว่าครับ

ก็ต้องเป็นของเราเราต้องรับผิดชอบเองนะครับ
ก็คือจากนั้นเขาก็ไม่ได้ให้มา
เพราะว่าผมค้างค่างวดเขาอะครับ
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา
ก็ไปสมัครงานที่ร้านทองอยู่ร้านหนึ่งครับ

ก็ทำงานหกวันครับ

แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมหยุด
วันอาทิตย์เบียร์เห็นบอกว่าหารายได้เสริมทำอะไรครับ
ก็ขายไอติมโบราณครับเวลาวันหยุด

แล้วสุดท้ายก็คือที่บอกเอาไว้ว่าหนูทำบัญชีที่ร้านทอง

แต่เงินที่ได้มาก็คือหักใช้หนี้

ก็ผมอยู่ได้ห้าปีก็เลยใช้หนี้เขาหมดแล้วก็

ช่วงนั้นพอเรามัวแต่ว่าใช้หนี้
เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลแม่แม่แท้ครับ

เราก็ไม่ได้ดูแลพ่ออีกคนนึงเลย

เราจะได้มีเวลาได้อยู่กับพ่อบ้าง
บางครั้งพ่อเขาก็ไปขับรถ
เรากลับมาก็ไม่ได้เจอพ่อ

เราเลิกไวเราก็ได้กลับมาเจอพ่อไง
แล้วเบียร์ก็เห็นทางว่าไอติมน่ะมันไปรอด

ของผมมันจะมีรถพ่วงข้างนะครับ
คือผมจะต่อเกียร์ขึ้นมาเพื่อใส่เกียร์เองได้ครับ

ซึ่งเป็นรถเฉพาะของเราเลย

ตอนนั้นได้วันหนึ่งหักค่าแล้ว
หักค่าอะไรแล้วก็สี่ห้าร้อยครับ
แต่มันมีครอบครัวของเราที่บอกว่าต้องมาเจอกับวิกฤต

จากที่เราได้สี่ห้าร้อยนั้นพอมาช่วงโควิด
บางวันหักแล้วเหลือสองร้อย

แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราท้อแล้วเราไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร

เพิ่งปิดได้ประมาณสักอาทิตย์เนี่ย

เห็นบอกว่าเคยมีแอบไปร้องไห้

เบียร์ครับพ่อชอบแอบไปร้องไห้เคยแอบเห็นไหม

ก็ไปคุยกับพ่อไปเล่นกับพ่อเล่นเหมือนเพื่อนกันนะครับ
คือเราช่วยพ่อไม่ได้แต่เราอยาก อยากทำให้พ่อแบบ คลายเครียดอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อยู่ได้ประมาณวันสองวันผมก็ไปหางานใหม่ขับสิบล้อเหมือนกันครับ

แม่เล็กเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านทรายทองนี่กี่ปีแล้วครับ

ก็คือทำกับข้าวดูแลบ้านในทุกอย่างคือว่าเราก็เป็นแม่
คนที่สองของเขาเติมเต็มชีวิตของเขาให้ดีที่สุด
เราก็สู้ไปด้วยกันถึงมันลำบากเราก็ดิ้นลนเพื่อครอบครัว
เพื่ออนาคตแล้วก็เพื่อทีมฟุตบอลของโค้ชเบียร์ด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็นโค้ชฟุตบอลเด็กด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ เมื่อสมัยผมตอนเด็ก
ก็เห็นเพื่อนที่เขาปกติเขาก็เล่นฟุตบอลกันทั้งนั้นเลย
เออ เอ๊ะแล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ยเราไม่เล่นกับเขาเนี่ย
เราก็เลยไปเล่นกับคนที่เขาปกติเลยครับ ก็หันเหจากการเป็นเล่นเอง
มาเป็นโค้ชฟุตบอลครับ คือเด็กๆถ้าช่วงเย็นถ้าเขาว่าง
เขาก็จะเล่นเกมกันก็ไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมา อืม
ก็เลยให้ เด็กมา ใช่ครับ ออก กำลังกายดีกว่า แล้วเวลาฝึกเด็กทำยังไงอะครับ
ถ้าเราสอนอย่างอย่างเท้าด้านในผมก็ คือมือผมเนี่ย ใช่ครับ แทนเท้า
ก็คืออย่างนี้คือเท้าด้านในของพวกหนูหนูนะ อันนี้คือเท้าด้านนอก อืม
ครับ เขาก็เขาก็จะจำในสิ่งที่ผมบอก ตอนนี้ได้ถ้วยมากี่ถ้วยแล้วครับเนี่ย
ถ้วยหลักๆคือคือหกถ้วย นี่
คุณแล้วอุปกรณ์การกีลงกีฬาอย่างนี้ยังขาดอะไรอยู่บ้างไหม
ก็จะมีฟุตบอล แล้วก็โกหนูแล้วก็ที่กระโดด
แล้วก็ที่ที่หมุนซิกแซกเหมือนให้เด็กวิ่งกับ
เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดดูอยู่นะครับ
อยากช่วยในเรื่องของอุปกรณ์การกีฬานะติดต่อได้ที่ไหนอะเบียร์
ก็ติดต่อเข้าไปที่เพจทีมเขาเขียวจูเนียได้เลยครับ
ถ้าอุปกรณ์การซ้อมหรือว่าการฝึกสอนมันมันครบครันอย่างนี้เขาก็จะมีกำลังใจในการแข่งขันด้วยนะครับ
แต่วันนี้นะครับ รายการเกมต่อชีวิตของเรามีลูกฟุตบอลมามอบไว้ให้ฝึกซ้อมครับนี่นะครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าตอนนี้ของเดิมมัน มันเริ่มแฟบเริ่มเริ่มหนังออกมาแล้วครับ น้องมิกเป็นตัวแทนรับไปแทน
แล้วอีกหนึ่งกำลังใจนะฮะที่น้องเบียร์สู้ได้นะครับในตอนนี้นั่นก็คือน้องมิก
หนูเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
พี่เวียชวนมาเล่นบอลครับ ก็เลยมาอยู่กับเขาด้วยครับ
แล้วผมก็เป็นคนทักจูงว่ามิกมาอยู่กับพี่ดีไหม
พี่จะได้ดูแลเราด้วยต่างคนต่างดูแลกันอย่างนี้ครับ

ก็พ่อก็จะได้เบาแรงว่าว่าเฮ้ยมีน้องคนนี้อยู่ในบ้านอีกคนนึงอะไรอย่างนี้ครับ

ปีนอกจากเป็นนักฟุตบอลแล้วนี่ก็ยังมาช่วยพี่เบียร์ฝึกสอนด้วยเหรอลูกมิก
ใช่ครับช่วยจ่ายบอลครับ

พี่เบียร์แล้วมารายการของเราจริงเป้าหมายในชีวิตของเราจะไปต่อชีวิตเรื่องอะไรครับ
ผมอยากจะเอาเงินไปโปะรถให้มันหมดครับค้างเขาประมาณสามเดือนครับ

ใช่ครับตั้งแต่โควิดมาครับ
รถคันนี้สำคัญกับเบียร์ยังไงครับ
ก็มันเหมือนเป็นแขนเป็นขา
คือแล้วแล้วสำคัญตรงที่ว่าเราช่วงหมดโควิดเราก็รับเด็กมาซ้อมฟุตบอลด้วย
ไปส่งเด็กด้วย แล้วก็ให้เรามีอาชีพด้วยครับ
ก็คือต่อต่อชีวิตให้เราไปเรื่อยครับ
ก็ทั้งไปขายของด้วยรับส่งพวกเด็กที่ไปซ้อมฟุตบอลกันด้วย
แต่วันนี้พี่เอต้องขอขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอด
อีกหนึ่งสิ่งเลยที่ได้เห็นมากเลยนั่นก็คือการสู้ชีวิตของเบียร์
วันนี้นอกจากเรื่องราวที่มาถ่ายทอดแล้วเนี่ยทางเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
ก็ยังมีของขวัญมอบให้กับครอบครัวของน้องเบียร์
นั่นก็คือภาพถ่ายครอบครัวครับที่จะมอบให้
ภาพนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ
บันทึกความทรงจำที่ดีเอาไว้เวลาที่ได้ดูภาพนี้
ก็จะได้ยิ้มพร้อมทั้งมีความสุขด้วย
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะลิขิตฟ้าหรือลิขิตโชคชะตา

และความพยายามที่ไม่ขอยอมแพ้
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเบียร์จากจังหวัดนครสวรรค์

เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียว
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องเบียร์จากจังหวัดนครสวรรค์
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ดีนะ พร้อมนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเบียร์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้เบียร์มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

เรื่องที่สองจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
ไอศกรีมโบราณนะครับ
ไอติมโบราณมานานแค่ไหนแล้ว

เห็นบอกว่าบางทีเนี่ยมีลูกค้าคือเหมาก็มีเหรอครับ

เยอะที่สุดกี่ไม้อะ สี่ร้อย

แล้วเราต้องเสียบไม้ให้เขาเองไหมหรือว่าไง?

เอาละเกี่ยวกับไอศกรีมโบราณนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีทุเรียนสตรอเบอรี่เผือกใบเตย ช็อกโกแลตครับ

เดี๋ยวเสียบไอติมมีไม้ให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็จะมีแผ่นโฟมวางอยู่ตรงนั้นเพื่อเอาแท่งไอติมไปเสียบตรงนั้นนะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะเห็นว่าเอ๊ะแล้วลูกบอลเอามาทำอะไรนะฮะ

เพราะว่าถ้าเสียบไอติมธรรมดาก็จะกะไรอยู่

นิกรับไอติมที่พี่เบียร์เสียบนะลูกแล้วก็เลี้ยงบอลอ้อมมานี่ถูกไหม

แต่ระหว่างขากลับคือมาตรงได้เลยนะลูกนะ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เสียบไอศกรีมโบราณจำนวนยี่สิบห้าแท่งภายในเวลาสามนาที
วันนี้ผมจะเสียบไอติมให้ไวที่สุด
และขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ

อ๋อไปทีละ๒แท่งเลยครับ
แล้วก็เหยียงตายนี่

ละสองแท่งเลยครับแล้วก็เลี้ยงไปนี่ ไปทีละสองนะฮะพี่เดียเสียบรอไว้เลย

เอาละสอง
ไปมานะฮะ
ช่วยแกะแก้วได้ลูก
ช่วยฝันเลยช่วยแกะช่วยรอด้วยก่อนนะครับ
ไปเลยไปแล้วนะ

ไปเลย
ใกล้แล้วนะ
กี่แท่งแล้วแม่
แปดแล้วนะครับ มาลูก
ไปอีกสองแท่งไปเลยดีมาก
สิบสองแต่นี่เร่งสปีดแล้วนะครับ สปีดแล้ว
พิมพ์พิมพ์มาช่วยหน่อยก็ได้นะ
ระวังมือด้วยนะเบียร์
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาช่วยหน่อยก็ได้นะ
ลูกทิ่มทิ่มไปด้วยเลยก็ได้นะ
ทิ่มไม้ไปให้ด้วยเลยก็ได้นะลูก
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาช่วยหน่อยก็ได้นะ
ยี่สิบเท่าไหร่ละ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาช่วยหน่อยก็ได้นะ
เร็ว
ไปเลยยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบสาม

รอบสุดท้ายแล้วพอแล้วพี่เบียร์พอแล้วพี่เบียร์พอ ไป วางลูก คนละครั้งลูกละครั้ง พี่เบียร์คิดว่าทำได้ไหม?
เฉียดชิว ผมขอให้โชคดีนะครับพี่

พ่อทั้งแม่ทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณผู้ช่วยตัวน้อยด้วยลูก
เบียยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อแหงครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์ ไม้พิรมพร บ้านของเรา การจราจร

การจราจรนะฮะขอเชิญพ่อแอ๋งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อครับระหว่างการขับขี่เนี่ยพ่อน่าจะเจอป้ายจราจรมาเป็นร้อยเป็นพันแล้วล่ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งผิวทางขลุขระ
ตัวเลือกที่สองเตือนรถกระโดด
ตัวเลือกที่สามสะพานเปิดได้
ตัวเลือกที่สี่เตือนรถเป็นแอ่ง
สัญลักษณ์นี้ไม่ค่อยผ่านตาเพราะผมขับสิบล้อ
ส่วนมากมันจะรถสิบล้อมันจะไปไม่ได้

สิบเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอันนี้แหละคือคำตอบที่ถูกของผมครับ

ตัวเลือกที่สามสะพานเปิดได้ครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เรื่องจังหวัดนครสวรรค์ไม้พิรมพรบ้านของเรา
เลือกไม้ภิรมย์พรครับ
ขอเชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ชอบเพลงอะไรพี่ไมค์มากที่สุด

แล้วก็จังหวะมันก็เพราะค่ะ

จริงแล้วพี่ไมค์คือขวัญใจของพี่น้องชาวแรงงานด้วย

และอัลบั้มที่โด่งดังที่สุดนะฮะ
ก็คงไม่พ้นยาใจคนจนเคยได้ยินไหมครับเพลงนี้ เพราะ เคยค่ะ
ว่าคำถามเกี่ยวกับอัลบั้มนี้แหละครับแม่
ถามสำหรับเรื่องนี้คือ อัลบั้มยาใจคนจนของพี่ไมค์ ภิรมย์พร ออกเผยแพร่ในปี
ศใด ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง

และตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ
เพลงยาใจของโจรของไม้พิรมพรใครก็ฟังทั่วประเทศ
แต่เพลงนี้ออกมาแต่ไม่มั่นใจเลยว่าพศอะไร
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ

เอาละเหลืออีกหนึ่งคนก็คือน้องมิก ค่ะ
แม่ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องบิ๊กขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดนครสวรรค์และเรื่องบ้านของเรา
เป็นบ้านของเราให้น้องมิกค่ะ

ขอเชิญน้องมิกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
มิกครับ เคยสังเกตไหม
มีปลั๊กไฟอันนี้อยู่ตรงไหนของบ้าน

อยู่ตรงไหนลูกในห้องนอนป่ะ

หลากหลายสีเลยเพราะคำถามอยู่ที่ปั๊กอันนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เต้ารับปลั๊กไฟนี้ไม่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงตัวเลือกที่สองสีชมพู

ตัวเลือกที่สี่สีฟ้า

ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ

สีผมก็เคยเห็นผ่านแวบครับ
แต่ผมว่าสีแดงไม่น่าจะมีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อครบไปแล้ว

จากนครสวรรค์จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมด

พันบาท ตอบถูกสองข้อ

รับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไป
ต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพัน

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

แล้วก็มีโบนัสให้กลับไปด้วยนะครับ

ผมจะเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง

ตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับ

คืออารมณ์สนุกสนานเรื่อย

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูก

ถูกแล้วครับหนึ่งข้อครอบครัวของน้องเบียร์จากนครสวรรค์นะครับ

และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็คอยดูแลสามี

ที่บ้านแล้วก็ทีมฟุตบอล

ถ้าเกิดเขาประสบอุบัติเหตุอะไรไป

เพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ

อัลบั้มยาใจคนจนของไม้พิรมพร

พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ

ถูก
เพลงยาใจคนจนของไม้พิรมพรนะครับออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
เอามาลุ้นกันต่อข้อต่อไปนี้ไม่อยากให้พลาดแล้วนะจากเรื่องบ้านของเราครับ
รักเขาเหมือนพ่อเหมือนกัน เขาดูแลผมมา ไม่อยากให้เขาไปไหนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เต้ารับปลั๊กไฟนี้ไม่มีสีอะไร
หมายเลขหนึ่งครับสีแดง ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก

เต้ารับปลั๊กไฟนี้

นอกนั้นสีชมพูสีส้มสีฟ้ามีหมดเลย
ครอบครัวน้องเบียร์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
วันนี้เหลืออีกหนึ่งข้อ

แต่ลุ้นเงินแสนจากข้อที่เหลือนี้นะครับ
ก็คือเรื่องไอศกรีมโบราณครับ
หลังจากโควิดมารายได้น้อยลงกว่าเดิมครับ
ก็เลยทำให้เราแบบไม่มีเงินมาจุนเจือครอบครัวเท่าไหร่
ที่ผมสู้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราเห็นพ่อสู้มาตั้งแต่รุ่นเราแล้ว
แล้วเราก็อยากเป็นอย่างพ่อ
แล้วเราก็ไม่ท้อชีวิตเพราะว่าถึงเราจะเป็นแบบนี้ เราก็จะสู้ต่อครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ
เสียบไอศครีมโบราณจำนวนยี่สิบห้าแท่งภายในเวลาสามนาที
ลุ้นกันว่าเบียร์ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีห้าวินาที
และตอนนี้นะครับครอบครัวน้องเบียร์จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เลือกกุญแจได้สองดอกในวันนี้นะครับ
แล้วไปเลือกขายตู้โบนัสอย่างที่บอกเอาไว้ว่าสามารถเปิดได้สองตู้
ผมขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้นะครับ

แม่ครับแม่เลือกกุญแจได้สองดอก
ถ้าพร้อมแล้วแม่เล็กจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
เอาล่ะแม่ได้สองดอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาขายยี่สิบวินาทีเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

เท่าไหร่นะครับ โบนัสหมายเลขสี่จะได้โบนัสกลับไปบ้าน
เท่าไหร่ และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มีข้าวสารลองถังไว้ก่อนก็อุ่นใจแล้วนะในตอนนี้นะครับ
ก็ต้องอยู่กันอย่างพอเพียงเหมือนกันในช่วงนี้นะครับอะไรที่ประหยัดได้
แต่พวกเราเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมครับไม่เพียงแต่ความมนะ
พยายามที่จะทำให้ผ่านพ้นวิกฤตแต่ความรักของคนในครอบครัว
ก็เป็นอาวุธสำคัญที่จะช่วยให้วิกฤตนั้นผ่านพ้นไปได้พวกเราและทีมงานทุกทุกคน
ทั้งคุณผู้ชมขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาหกโมงเย็น
นี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหตุครั้งนั้นมันทำให้แฟนฉันต้องถูกตัดขา ส่วนตัวฉันต้องกลายเป็นคนพิการ
แต่ฉันก็บ่ยอมล่มไปตลอดทั้งชีวิต ก็เลยคิดสิขายซาลาเปา
ขายไปเรื่อยรถก็เก่าแน่หาเงินบ่พอสิได้ใช้

ปั้นสละเป๋าไส้หมูสับกับไส้ครีมจำนวนอย่างละสิบห้าลูกภายในเวลาสาม
นาที